เข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้ากันเลยจ้า

หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ

กิมจูวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แคนตาลูป สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอนแลนด์ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนชมพู่ทัพทิมจันทร์อยู่ที่ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ